ติดตามกันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ
มาดูท่าทีพระสงฆ์รวมทั้งลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายกันหน่อยนะครับ
หลังจากพระธรรมชโยถูกถอดถอนสมณศักดิ์ไปแล้ว
เรื่องจะจบอย่างที่หลายคนอยากจะให้จบหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

หนังฝรั่งเนี่ยช่วงแรกๆอืดๆหน่อยเดินเรื่องช้า
แต่ว่าพอปลายปลายเรื่องเนี่ยปุ๊บปับปุ๊บปับ จบเร็ว จะเป็นอย่างนี้ เรื่องของธรรมกายก็มีคนบอกว่าคล้ายๆหนังฝรั่ง ยืดเยื้อกันมาหลายปี
ต่อเนื่องกันมาหลายปี นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ
รวมทั้งทหารเข้าไปตรึงกำลังกันอยู่ที่นั่น

แต่ว่าเช้าขึ้นมา วันนี้ใครที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ติดตามโทรทัศน์
ก็คิดว่าเรื่องนี้ ไม่น่าจะยืดเยื้อนานแล้วครับ
เพราะมีข่าวนี้ออกมาว่า ถอดสมณศักดิ์ สมีโยนี่บางฉบับ

หลายฉบับ โปรดเกล้า ถอดธรรมชโยออกจากสมณศักดิ์

มีอีกเพื่อจะให้เห็นภาพว่า
หนังสือพิมพ์เขาให้ความสำคัญถึงขนาดพาดหัวกันทุกฉบับ

ข่าวมาจาก ราชกิจจานุเบกษา
ซึ่ง เป็นข่าวที่ ประชาชนให้ความสำคัญมาก
ขออ่านย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า

เรื่องถอดถอนสมณศักดิ์
ข้อความบอกว่าด้วยพระเทพมยานมหามุณี
วัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกระทำความผิดข้อหา

สมคบกันฟอกเงินและรับของโจร
ตามที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับ
ที่ เก้าสองสี่ ทับสองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
และยังถูกกล่าวหาในคดีอาญาฐานอื่นอีกหลายฐานความผิด
ซึ่งอัยการคดีพิเศษมีความเห็นสั่งฟ้องในบางคดีด้วยแล้ว
แต่พระเทพมยานมหามุนีไม่ยอมมอบตัวตามหมายเรียก
และได้หลบหนีคดีดังกล่าว

ดำรงอยู่ในสมณศักดิ์ต่อไป
และได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมต่อไปแล้ว
บัดนี้ได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ถอดถอนพระเทพมยานมหามุนี ออกจากสมณศักดิ์ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ประกาศณวันที่ ห้า มีนาคม สองพัน
ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้ถอดรหัสได้ว่ายังไงครับ
ถอดรหัสได้ว่าเมื่อ ถอดสมณศักดิ์แล้ว
พระธรรมชโยก็จะเป็นพระธรรมดารูปหนึ่ง ที่ไม่มีสมณ

ปทุมธานี จะ

ของการปกครองสงฆ์ ให้จับตาดูบทบาท ของผู้อำนวยการสำนักพุทธคนนี้
จะฉับไวมากขึ้น ทำอะไรได้คล่องตัวขึ้น
อย่างน้อยก็มีคำสั่งตามออกมาก็คือว่า ห้ามพระสงฆ์ชุมนุม
แล้วไม่ได้ห้ามเฉพาะพระสงฆ์ที่ธรรมกายนะครับ
พระสงฆ์ที่จังหวัดอื่นวัดอื่นอำเภออื่นตำบลอื่น
ที่ไหนก็ตามแต่ที่เป็นเครือข่ายธรรมกายห้ามชุมนุมทั้งนั้น
ถ้าชุมนุมถือว่ามีความผิด มีความผิดแล้วก็ต้องดำเนินการ
ดำเนินการยังไงเนี่ยสำนักพุทธเขามีขั้นตอนของเขาอยู่แล้ว
นี่เป็นการปฏิบัติชนิดที่ว่า เพื่อตอบสนองความฉับพลันทันที
ที่สังคมกำลังจับตามองอยู่
ฉะนั้นเรื่องนี้อย่างที่บอกครับมันมาถึงปลายปลายเรื่องที่ต้องดำเนินการรวดเร็ว
อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมคิดว่า สำนักพุทธควรจะทำควบคู่กันไปด้วย
รื้อฟื้นพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระ ทำยังไงที่จะให้ตำรวจพระ
กับสำนักพุทธจับมือ กันเดินหน้าชำระความ ไม่ถูกต้องในวงการสงฆ์
ไม่เฉพาะพระธรรมชโยหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ศาสนาพุทธเรามัวหมองไปเยอะ
คนอ่านข่าวหน้าหนึ่งแต่ละครั้งก็รู้สึกสะท้อนใจ
เพราะเรื่องของพระถ้าขึ้นหน้าหนึ่งก็แปลว่าเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องที่มีความไม่เหมาะสม เป็นเรื่องการเล่าล่วงละเมิดทางเพศต้มตุ๋น
มีปัญหาสารพัดสารพัน คนที่เป็น พุทธศาสนิกชนอ่านแล้วก็ทอดถอนว่า
อ๊ะทำไมพระเป็นอย่างนี้ เอ๊ะทำไม ไม่มีใครไปดำเนินการกับพระเหล่านี้
เขาก็ไม่เข็ดหลาบ ที่โน่นทำที่นี่ก็ทำมั่ง
จนกระทั่งกลายเป็นความอิจหนาระอาใจของคนที่นับถือศาสนาพุทธ
เขาก็ตำหนิว่าทำไมองค์กรปกครองสงฆ์ มหาเถรสมาคมสำนักพุทธ
ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จริงเขาทำนะครับ
แต่ว่าทำแล้วช้ากว่าจะรายงานขั้นตอนมาตั้งแต่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะจังหวัดมาถึงหนเหนือหนกลางหนอะไรต่ออะไรต่าง
แล้วกว่าจะถึงขึ้นไปถึงมหาเถระสมาคมแล้วย้อนลงมาข้างล่างเพื่อดำเนินการลงโทษ
ประชาชนบอกว่า ไม่ทันใจ ทำให้พระ ไม่รู้สึกละอายใจต่อบาปที่ทำ
ฉะนั้น ปัญหาเหล่านี้ครับจับตาดูเถอะ
เมื่อมี เมื่อมีผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่ และได้ร่วมกับองค์กรปกครองสงฆ์
รื้อฟื้นตำรวจพระขึ้นมาใหม่ที่จริงยังอยู่นะครับ
เพียงแต่ว่าไปทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไม่ค่อยเป็นข่าว
โอ้ยตำรวจพระนี่สมัยก่อนจำได้ไหมนะ ยี่สิบ สามสิบ
ปีที่แล้วเป็นข่าวโด่งดังมาก
พระที่ไหนไปทำผิดตำรวจพระไปแล้วพระไล่จับพระจีวรปลิวเลยครับ
พระเล่นไพ่ตำรวจพระมาพระที่เล่นไพ่กำถั่วกำไฮโลอยู่วิ่งจีวรปลิว
เคยเห็นข่าวเหล่านี้บนหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็หายไป
คนยังคิดว่าตำรวจพระมีอยู่หรือเปล่ามีครับ
แล้วเราก็จะได้เห็นจากนี้ไปบทบาทของตำรวจพระนี่แหละ
จะกลับมาใหม่นี่นอกเรื่องไปถึงเรื่องของพระธรรมชโย
กลับมาที่เรื่องของธรรมชโย เมื่อมาถึงจุดนี้
ผมเข้าใจว่าสำนักพุทธเนี่ย เขาวางแผนที่จะดำเนินการเยอะ
วันนี้ก็เห็นหัวข่าว เรื่องป้าเช็ง
ในฐานะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนพระสงฆ์
ในเครือข่ายของวัดธรรมกาย อ้าวป้าเชงเองก็ไม่ใช่คนธรรมดาครับ
ปากจัด มีตอนมีทีวีดาวเทียมเองนี่ด่ากระเจิงไปหมดไม่กลัวใครครับ
แต่คราวนี้ป้าเช็งจะโดนก็ไปยังไงล่ะ
ในฐานะผู้ให้การสนับสนุน ป้าเชงก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
การดำเนินการกับป้าเช็งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า
ขนาดป้าเช็งเนี่ยที่ปากคอเลาะลานร้ายกาดเนี่ย
ดีเอสไอเขาก็ไม่กลัว อ้าวแล้วตลาดอื่นคนอื่น
ที่ยังให้การสนับสนุนเครือข่ายของวัดธรรมชโย
ก็จะเจอแบบเดียวกับป้าเช็งฉะนั้น วันนี้วันเริ่มต้น
วันจันทร์ของสัปดาห์นี้ เรื่องของธรรมกายก็ยังร้อนอยู่
เพราะว่ามีข่าวมาจากราชกิจจานุเบกษา ตามดูต่อไปเถอะครับ
เรื่องนี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่า หนังฝรั่ง พอใกล้ๆจบ
เรื่องมันเดินเร็วครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
แต่ผมเกรงว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเอาพื้นที่ตรงตลาดกลางคลองหลวงมาได้นะฮะ
แล้วมันจะเกิดเป็นการเรียนแบบที่อื่นจะตามมาเรื่อยหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ก็นั่นแหละซึ่งผมเข้าใจว่ามาถึงจุดนี้ทางฝ่าย
ทางฝ่ายคอสชทางฝ่ายรัฐบาลทางฝ่าย ดี เอส ไอ ทางฝ่ายสำนักพุทธ
เขาก็คิดแบบที่คุณก๊อฟถามนี่แหละ มันจะเกิดการ เลียนแบบเอาอย่าง อ่า
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะ
ก็ต้องติดตามดูหลังจากนี้ ดี เอส ไอ จะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างไร